ขึ้นบกมาก็มีลูกค้าที่เคยเหมาก๋วยเตี๋ยวในเรือ
เขาแนะนำว่าเออก็จะขึ้นบกมาก็ให้ใส่ใบตำลึง
แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือปกติคือใส่ตำลึงเพิ่มเข้าไป

ตอนนี้เราก็ต้องเอาเส้นใส่ก่อน
พอเส้นใส่ปุ๊บเราต้องทำให้มันหอม

เทคนิคแบบฮ่องกงเลยปูนี่เป็นปูสายพันธุ์อะไรครับที่เฮียเลือกอ๋อปูระนองครับมันมาจากพม่าตัวหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าบาท แล้วจุดเด่นมัน
กล้ามนี่แหละครับผมมีพันธุ์ไหมมันเป็นพันธุ์อะไรไหมปูทะเลปูดำอ๋อปูดำ มันเป็นปูดำฮะ ครับ
เวลาแห่งความสุขสวรรค์ของคนรักเส้นมาเสิร์ฟกันแล้วจ้า

ข้าวเที่ยงแบบนี้ให้เล่าเส้นเป็นเรื่องเรียกนำย่อยให้คุณผู้ชมก่อนแล้วกันนะคะ
สัปดาห์นี้ค่ะเล่าเส้นเป็นเรื่องจะพาไปเยือนแหล่งของอร่อยเก่าแก่

มาทั้งก๋วยเตี๋ยต้มยำตำลึงในตำนานที่ขายดิบขายดีมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
เชื่อเหลือเกินค่ะว่าวันนี้หลังจบรายการ
บางขุนนนท์จะต้องเต็มไปด้วยแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องแน่ๆ
เพราะคุณน็อตนักเล่าเส้นของเรายกทัพเมนูเส้นมายั่วน้ำลายแบบไม่ออมมือเลยล่ะค่ะ

เล่าเส้นเป็นเรื่องรายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและ
ที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับเราจะมาตระเวนหาเมนูเส้นอนาชาติย่านบางขุนนลครับ
ซึ่งถือว่าเป็นย่านเก่าแก่ของกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับ
แต่ละร้านที่ผมคัดสรรให้คุณผู้ชมเนี่ย
ห่างกันไม่เกินห้านาทีจากการเดินทางนะครับ
รับรองว่าแต่ละร้านมีตำนานมีเรื่องเล่า
และมีเมนูเส้นเด็ดให้คุณผู้ชมได้ร่วมค้นหา
เพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ก่อนจะเริ่มตระเวนกินก๋วยเตี๋ยวในวันนี้
ขอพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับบางขุนนล

ขุนนลถือเป็นย่านเก่าแก่ที่ติดท็อปลิสต์เรื่องของอร่อยในกรุงเทพ
แถมยังได้รับการกล่าวขานว่า

จากหนังสือเรื่องถนนเส้นก๋วยเตี๋ยว

เพราะที่นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวแทรกตัวอยู่แทบจะทุกๆหนึ่งร้อยเมตรเลยก็ว่าได้
โดยถนนเส้นบางขุนนลที่เราเรียกกันอย่างคุ้นเคยในปัจจุบันนี้นะคะ
มีชื่อว่าถนนบางกอกน้อยตลิ่งชันค่ะ
โดยระยะทางนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่ถนนจรรย์สนิทวงศ์
ช่วงก่อนถึงเชิงสะพานข้ามคลองชักพระ
ยาวไปจนถึงช่วงตัดกับถนนบรมราชชนนี
ซึ่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณริมคลองชักพระและคลองบางกอกน้อย

มักจะใช้เรือเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
หรือประกอบอาชีพค้าขายเป็นส่วนใหญ่
และผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายส่วนมาก
ก็จะเป็นชาวจีนที่ย้ายถิ่นฐานมาจากจีนแผ่นดินใหญ่
ที่นำวิชาความรู้ที่ติดตัวมาสร้างอาชีพเลี้ยงครอบครัว

มมากในสมัยนั้นนั่นเองค่ะชนิดที่
ว่ามองไปทางไหนก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
ขายเต็มสองฝั่งคลองกันเลยทีเดียว
จนกระทั่งมีถนนตัดผ่านและเปรียบ

ก็ต่างพากันยกความอร่อยขึ้นมาเสิร์ฟบนถนน

จึงเป็นที่มาให้ถูกขนานนามว่าเป็นถนน
แห่งเส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ

เขาบอกจริงๆค่ะมาดูดีกว่าว่าเมนู

เริ่มต้นร้านแรกกันที่บางขุนน

นะครับขายพายเรือนะครับอยู่ที่

ครับ จากตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือ
เจ้าดังพอย้ายมาขายบนบกคนก็

เพราะว่าถ้ารอให้คนซากว่านี้

สวัสดีครับพี่ พลนะครับพี่พลนะครับผมเป็นทายาทของร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายเพ้งนะครับผมนายเพ้งไม่ต้องสืบพ่อแน่นอน ถูกไหม ครับผม คุณพ่อเป็นผู้ก่อสวัสดีครับครับ นายเพ้ง ครับ แน่นอนถูกต้องครับ
ตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายเพ้งขึ้นมา เมื่อก่อนบรรยากาศสมัย อ่าเป็น
ก่อนเป็นยังไงครับแถวบางขุนนท์นี้ คือแถวนี้
ก่อนมันก็ไม่คึกคักขนาดนี้ อืม

เซ้งตึก เขาเรียกขึ้นบกขึ้นบก ครับ
มาก็มีลูกค้าที่เคย

ลึงอ๋อที่มาของตำลึงคือตรงนี้
ตรงนี้ แล้วก๋วยเตี๋ยว ให้เปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยวเรือ

คนเกิดยัง อยู่ป. เกิดแล้วอยู่ป สี่

เคยไปช่วยคุณพ่อขายบ้างไหมตอนเด็ก

อ๋อเรือมันเล็กเรือมันเล็กไปคนเดียว.

มีวางเครื่องแล้วก็มี

ขึ้นมาบนบกแล้วย้ายไปบนบกได้กี่ปีแล้ว

อันนั้นเป็นสิบปีแล้ว เป็นสิบปีเหมือนกัน

ตั้งชื่อร้านให้เป็นเรื่องเป็นราวก๋วยเตี๋ยวอ่าเป็นก๋วยเตี๋ยว

ต่อกันได้ดังเลยอ่าดังเลยแต่

เราอย่างไรวิธีการเลือกตำลึงอย่างไร

ธีการคัดเลือกอะไรครับ ซื้อที่อ่อนอ่อน
ยังไงดูว่าอ่อนยังไงดูว่าแก่

ก็คือตำลึงนี่มันมีทั้งปีไหม

คือเมื่อก่อนสมัยโบราณเนี่ยมันต้องไปหาเด็กเอาตามสวน ตามสวนตามไร่
เมื่อก่อนสมัยก่อนคือเขาจะไปเด็ดตามสวน
จะอ่อนแต่เดี๋ยวนี้คือเขาไม่อ่า
ไง ปลูกขายก็เขาจะได้ชั่งกิโล เด็ดชั่งกิโลมาก็จะมีปนแก่ปนอ่อนนะแล้วเราก็จะคัดออกเอาแก่ๆออก ปลูก อืม
คือเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นฤดูของมัน ฤดูตำลึงเยอะก็จะเยอะหน่อย อ่า
คือหน้าฝนหน้าฝนจะตำลึงเยอะแล้วตำลึงสวยอ่อนอ่า
พอหน้าแรงมันจะมีแก่มา เออแต่ปัจจุบันเขาทำเป็นฟาร์มตำลึงแล้ว
นี่เห็นก็มีปลูกไง เลยมีทั้งปีตอนนี้ มีปลูกขาย
แล้วเราก็เลยสั่งเจ้าประจำเรา อ๋อเรามีเจ้าประจำของเราอยู่
สั่งไว้วันหนึ่งกี่ห้าโลห้าโลทุกวันให้เขาเก็บไว้ให้
ตำลึงมันห้าโลเยอะนะ หมดไหม หมดทุกวันเลยเหรอ ห้าโล เนี่ยหมด
เจ้านี้เราไว้ใจได้เลือกตำลึงดีให้เราล่ะ อ่าก็ให้เขาคัดไว้ให้เรา
เส้นเล็กวุ้นเส้นเส้นใหญ่ เส้นหมี่ บะหมี่แล้วก็มีนี่พิเศษหน่อยกิ๊บอี กิ๊บอีไม่ค่อยมี ครับ เส้นหมี่ อ๋อเก็บอีอุ้ยเก็บอีหากินยากเนอะ เออกินที่มีหากินยากเราก็มี
อันนี้คือหม้อนี้คือต้มตอนเช้า ประมาณเจ็ดโมง ครับ
แล้วก็เดี๋ยวสิบโมงครึ่งเราจะถ่ายออก
รอไว้เลยก็เคี่ยวไว้ตลอดเวลาเหมือนกัน

เพราะว่าบางร้านคือเขาก็ต้มหม้อเดียวฮะ

แต่ของเราขายหม้อหนึ่งต้มประมาณสี่โลสี่ชั่วโมง
ทำไมเราไม่ทำแบบว่าต้มหม้อเดียวไปเลยแล้วขายทั้งวันอะ
มันไม่อร่อยแล้วน้ำมันจะไม่ใสมันจะข้นขุ่นขาวอะไรก็ อ๋อรส

พอบ่ายน้ำมันจะจืดแล้ว

ตับกระเพาะไส้ ครับ จี้
ครบเลยครบหมูนี่ใช้หมูส่วนไหน หมูสะโพก ทำไมต้องใช้สะโพกครับ หมูสะโพก สะโพก
โคกมันจะขาว ได้ขาวแล้วก็มันจะนุ่ม อ๋อมันได้ขาว นุ่มด้วย
ต้องหมักอะไรไหม ไม่ต้องหมักเลย ไม่ต้อง
หั่นเป็นชิ้นลวกแล้วใช้ได้เลยอ่าให้เดี๋ยวนี้ใช้ใช้เครื่องหั่น
สมัยก่อนใช้มือหั่นเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องแล้ว
ขายดีทำไม่ทันนะฮะ
ถึงแม้เครื่องในหมูและหมูสดของทางร้าน
จะไม่ผ่านการหมักหรือปรุงรสใดๆแต่พี่พลเขาให้ความสำคัญ
กับเนื้อสัมผัสและรสชาติแบบเป็นธรรมชาติค่ะ
อย่างเช่นหมูสดพี่พลจะไม่นำลงไปลวกน้ำร้อนโดยตรง
เพราะจะทำให้เนื้อหมูกระด้างแต่จะตักน้ำร้อนลงมาลาดบนเนื้อหมูแทน
แล้วคนให้ทั่วเพื่อให้ความร้อนค่อยทำให้หมูสุก
นี่อะไรเนี่ย

กระเทียมเจียวเจียวใช่ไหมแล้วต้องใส่ใบเคี้ยว

เราก็เลยต้องเจียวขายต่างหาก

เจียวขายต่างหากอีก อ๋อ เอาละเรารู้ทุกอย่าง เจียวขายต่างหาก

อะไรดีมีแห้งน้ำต้มยำ
งั้นเอาเส้นเล็กต้มยำตำลึงนะครับ
เครื่องในใส่ทุกอย่าง เต็ม ที่เลยฮะได้ ครับครับ ใส่ให้เต็มที่ เลยอยากใส่อะไรใส่เอาให้อร่อยที่สุดอะเดี๋ยวไปนั่ง รอ ครับผมขอบคุณครับ
ก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะคะ